เพราะว่าวันนี้ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะประชาชนปลดแอบ

แล้วก็ติดตามการลงมติจะแก้ไขหรือไม่แก้ไขร่างรัฐมนูลนะครับ
ตอนนี้มีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ

ติดตามพร้อมกันกับคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรา
ครับและนี่เป็นบรรยากาศสดนะครับที่บริเวณหน้ารัฐสภานะครับ
ที่ไม่ถึงอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
ที่คณะประชาชนปลดแอบครับจะเดินทางมาทำกิจกรรม
และขึ้นปราศัยเกี่ยวกับประเด็นแก้ไขหรือไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ซึ่งหลังจากที่มาร่วมปลาใสเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะร่วมติดตามการพิจารณาการลงมติในวันนี้ครับ

ก็จะมีประชาชนครับที่เป็นผู้สนับสนุนครับ
ตำรวจควบคุมฝุงชนแล้วก็ตำรวจในท้องที่
ครับคอยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดครับ ครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้ครับบริเวณหน้ารัฐสภาเกียรติ
ที่บริเวณหน้ารัฐสภาเกียรติกายอย่างต่อเนื่องครับ
ก่อนที่ในเวลา สิบหกนาฬิกาครับแก่นำของคณะประชาชนปลดแอก
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
จะเดินทางมาทำกิจกรรมและประสัยแสดงจุดยืน
และติดตามการพิจารณาเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ซึ่งบริเวณ รัฐสภาครับ
และบริเวณรอบนอกมีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนจำนวนสี่กองร้อย
กระจายตามจุดสำคัญโดยรอบรัฐสภาเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย
และดูแลความปลอดภัยไม่ให้มีผู้ไม่หวังดีครับ
มาสร้างสถานการณ์โดยเฉพาะประตูทางฝั่งวุฒิสภา
ซึ่งเป็นประตูใหญ่และเปิดให้ใช้เพียงประตูเดียว
ในขณะนี้พบว่ามีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนประจำอยู่จุดนี้ครับ
พร้อมรถฉีดน้ำสองคันรถควบคุมฝูงชนสองคัน
และรถควบคุมผู้ต้องหาของสถานีตำรวจนครบานบางโพ
มาจอดเตรียมความพร้อมรับมือหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นครับ
สำหรับบริเวณรอบนอกด้านหน้ารัฐสภาและฝั่งกองพันธหารม้าที่สี่รักษาพระองค์
ตำรวจได้นำแผงเหล็กมากั้นริมฟุตบาททั้งสองฝั่ง
โดยพบว่ามีมวลชนบางส่วนเริ่มมานั่งรอ
รวมถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งร้านขายอาหารและเครื่องดื่ม
โดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจคอยควบคุมดูแลและจัดระเบียบ
ไม่ให้กีดขวางทางเท้าและเป็นอุปสรรคต่อการจราจรครับ
ขณะที่การจราจรบนถนนสามเศษและถนนทหาร
ตำรวจยังเปิดการจราจรตามปกติ
แต่ช่วงใกล้เว
สถานการณ์ในเรื่องของจำนวนผู้ชุมนุม
หากมีจำนวนมากอาจจะต้องแจ้งปิดการจราจรบริเวณนี้ครับ
ขณะที่บรรยากาศด้านในรัฐสภา
ช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา

เดินทางมาตรวจความเรียบร้อย
และรักษาความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับ

ภายในห้องของสื่อมวลชนที่อยู่บริเวณด้านหน้ารัฐสภา

หลังจากนี้จะไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดเข้าออกรัฐสภาแล้วครับ
ส่วนการอภิปรายร่วมทั้งสองสภาในยติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ทั้งหกยติฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและสวต่างอภิปรายเห็นด้วย
และไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยตามกรอบเวลาของสามฝ่ายแล้ว
การอภิปรายจะจบลงในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาฬิกา
จากนั้นก็จะลงมติแบบขานชื่อทีละคนจนครบ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง และตรวจนับคะแนนอีก หนึ่ง ชั่วโมงครับ
ครับและตอนนี้ครับ ถนนทางด้านหลังของผมครับก็ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับ
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมและแนวร่วมที่สนับสนุนครับก็ทยอยเดินทางกันมามากขึ้น

ถนนทางฝั่งด้านหน้ารัฐสภาเนี่ยครับ

และนี่ก็เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวล่าสุดที่รัฐสภาเกียรติกายครับ
ครับขอบคุณคุณคารินนะฮะเดี๋ยวความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ติดตามกันต่อในช่วงค่ำกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ